เป็นประเด็นที่เราต้องติดตามวันนี้นะคะ
ซื้อผ้าม่านเปลี่ยนไม่ได้แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ลูกค้าไปซื้อผ้าม่าน
พอออกมาจะขอเปลี่ยนเอาทางเจ้าของร้านไม่ให้เปลี่ยน
ลูกค้าต่อยเจ้าของร้านเจ้าของร้านเอามีดมาจะฟันรถ
ลูกค้ายิงเปรี้ยงเขาให้เดี๋ยวดูเหตุการณ์

ครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นประเด็นที่เราติดตามกันวันนี้เนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
เสียงปืนที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้

ถือมีดดาบยาวประมาณหนึ่งเมตร
ไปฟันรถของรถของลูกค้าจนพัง
ทีนี้ค่ะลูกค้าไม่พอใจยิงสวนออกมา
แล้วคนยิงเนี่ยก็ขับรถหนีไป

เจ้าของร้านค่ะรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคม
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจุดตรงนี้
หน้าร้านผ้าม่านอยู่ที่อำเภอพานทองที่ชนบุรีค่ะ

ตำรวจสพพานทองก็ไปตรวจสอบนะคะ
มีญาติคนเจ็บมีญาติผู้ก่อเหตุก็ทะเลาะกันอยู่

กันทั้งสองฝ่ายที่ทะเลาะกันเนี่ยกันให้ออกจากกันก่อน
คนเจ็บเป็นฝั่งเจ้าของร้านผ้าม่านที่ถูกยิงเนี่ยนะคะ
คือนายประพฤติสินทักทรัพย์อายุสี่สิบปีค่ะ
ก็โดนยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่โคนขาซ้าย หนึ่งนัด
ส่วนภรรยาของคนเจ็บเนี่ยคือนางสาววาสนาตาคมนะคะ
บอกว่าครอบครัวคนยิงก็คือฝั่งลูกค้าเนี่ยนะ
มาซื้อผ้าม่านแล้วก็จะมาขอเปลี่ยน
ทางร้านให้เปลี่ยนไม่ได้ก็เลยโตเถียงก็เลยทะเลาะกันค่ะ
แล้วฝ่ายลูกค้าเนี่ยต่อยทางสามีก่อน
หลังจากนั้นสามีก็โมโหสิคว้ามีดาบมาจะฟัน
แล้วฝ่ายลูกค้าก็ยิงสวนมาเลยนะคะ
ส่วนลูกสาวของคนยิงแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเนี่ยนะ
เล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่าตัวลูกสาวตัวพ่อแม่
แล้วก็พี่สาวมากันสี่คนค่ะมาซื้อผ้าม่านที่ร้านนี้
พอซื้อแล้วปั๊บก็เอามาให้พ่อดู
พ่อบอกว่าลูกมันไม่มีที่แขวนนะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนใหม่
ทีนี้ค่ะลูกก็เลยกลับเข้าไปในร้านอีกรอบนึง
บอกเมียเจ้าของร้านทีนี้เมียเจ้าของร้านบอกมาว่าเปลี่ยนไม่ได้
ซึ่งเขาก็บอกว่าอ้าวทำไมเปลี่ยนไม่ได้ซื้อมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย
ถ้าเกิดเปลี่ยนไม่ได้ซื้อเพิ่มได้ไหม
แล้วกลายเป็นว่ามีการโวยวายใส่กัน
ทีนี้ทางพ่อแม่พี่สาวลงมาจากรถเลยค่ะ

ส่วนทางฝั่งสามีเจ้าของร้านพม่าเนี่ยนะ
ก็เดินมาด่าพ่อพ่อก็เลยต่อยไปครั้งหนึ่ง
ทีนี้แม่ขวางอยู่ค่ะก็เลยโดนแม่แรง
แล้วพ่อก็เลยขึ้นไปนั่งบนรถอันนี้ลูกสาวเล่าเหตุการณ์นะ
แล้วหลังจากนั้นสามีเจ้าของร้านทำอะไร
เอาเดี๋ยวลองฟังลูกสาวผู้ก่อเหตุเล่าหน่อยค่ะ
พ่อหนูอยู่ข้างนอกเขาซ่าไงเขาวิ่งออกมาอีก วิ่งออกมาโดนพ่อหนูต่อยไปทีนึงแล้วทีเนี้ยไม่โดนนะแม่ มันไม่โดนนะแม่หนู
กันอยู่แม่หนูอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วเขาอยู่ข้างหลังแม่หนูกันอยู่โดนแค่เฉียดแต่ว่ามันมันในนี้พอพอพอมันพอไม่โดนมันเท่าไหร่ใช่ไหมพี่เดิน
ไปหยิบมีดออกมามาฟันรถพ่อหนูเละเลยตอนแรกพ่อหนูเขาไม่ยิงเขาเข้าไป
นั่งในรถเฉยแบบเละเลยอะพี่แบบว่าคือฟันอีกทีนึงโดนพ่อหนูกระจกแตกโดนข้างในแน่ๆพ่อหนูเขาเลยยิงสวนกลับมาหนูก็เฉียดขามานิดนึงนัดเดียวค่ะเหมือนยิงป้องกันตัวพี่เข้าใจไหมยิงให้มันหยุดอะถ้าไม่ยิงมันก็ไม่หยุดพี่เข้าใจใช่ไหม
โอ้โหนี่ค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามกับลูกสาวผู้ก่อเหตุ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่ร้านผ้าม่าน
ร้านที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะไปเจอพี่ชายคนเจ็บ
คือนายประพลสินทักทรัพย์อายุสี่สิบเก้าปี
พี่ชายเล่าให้ฟังว่าน้องเป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยจะพูดจาอะไรก็เขาเป็นคนพูดจาดี
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยทะเลาะกับใครมาก่อน
แต่ว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยพี่ชายบอกว่าก็มีบ้างแหละ

ทีนี้ก็ถามอาการค่ะว่าตอนนี้น้องอาการเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าเรื่องคดีเนี่ยพี่ชายบอกว่าต้องปล่อยให้เป็น

แล้วช่วงสายวันนี้คนที่ก่อเหตุ
คือฝั่งลูกค้าเนี่ยนะตัวนายประจวบเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เอารถคันที่ถูกคู่กรณีเอามีดดาบมาฟันกระจก
ฝั่งคนขับเสียหายเนี่ยนะเอามาให้ตำรวจดูเอามาเป็นหลักฐาน
นี่ค่ะนายประจวบบอกกับตำรวจแบบนี้

พอมาซื้อผ้าม่านมันไม่ได้ขนาดที่ต้องการ

ทางร้านบอกว่าไม่มีเปลี่ยนจะคืนเงินให้แต่ก็ไม่ยอมคืน
ทีนี้ก็เลยโตเถียงก็เลยทะเลาะกัน
แล้วผมเนี่ยโดนฝ่ายนั้นเขาแจกของลับก่อน
ผมก็ต่อยเปรี้ยงเข้าไปทีนึงแล้วผมก็หนีขึ้นรถ
แต่ว่าฝั่งเจ้าของร้านเนี่ยเอามีดมาฟันรถผม
รอยรถผมที่มันเสียหายเนี่ยเห็นไหม
แล้วผมโมโหคว้าปืนออกมาไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะ
แต่ว่านิ้วผมน่ะมันไปโดนไกลปืนแล้วมันก็ลั่นขึ้นมา
อันนี้คือฝั่ง ทางลูกค้าบอกกับตำรวจแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทางด้านพันธุ์ตำรวจโททรงพลวันทาวงศ์
รองผู้กำกับการสอบสวนสพพานทอง
บอกว่าพอสอบปากคำทางฝั่งลูกค้าเบื้องต้นแล้ว
เดี๋ยวจะต้องรอสอบปากคำทางฝั่งเจ้าของร้านผ้าม่าน

เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานะคะพยายามฆ่าผู้อื่น
และพาอาวุธปืนไปในเมืองที่สาธารณะ

ตำรวจคัดค้านการประกันตัวแล้วเดี๋ยวจะส่งตัวนายประจวบ

กลายเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ